มาดูข่าวไทยรัฐทุกวัน ทั้งวันใช่ไหมครับ
แล้วเคยนึกไหมว่าปีนี้จะมีอะไรใหม่ให้ดูบ้างนะ

มีครับไทยรัฐทีวีมีละครแล้วฮะ
ทั้งปีเลยนะคุณผู้ชมเริ่มต้นเดือนหน้าเลย
นี่สิบมิถุนายนเรื่องนี้เลยครับ
ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งครับ อย่างที่บอกคือตลอดทั้งปีนี้นะคุณผู้ชม ครับ
ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นคุณจะได้เจอละครจัดเต็มสามเรื่องเลยครับ

ควบคุมการผลิตโดยคุณธัญญาธัญเรศ

จะเป็นเสน่ห์บ้านทุ่งนะพี่บุ๊คพี่น้ำแข็ง

คุณอินดี้อินทัชครับ พระเอก เลยนะฮะ อ่าพระเอกของเรา
แล้วก็มีคุณฮายชุติมาแล้วก็มีคุณออฟสุพนัท

แล้วก็คุณวีรชัยหัฐโกวิทครับ
นอกจากนี้มีต้องมีนักข่าวมีผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีด้วย

คุณผู้ชมคุณใบตองครับแล้วก็คุณเชอรี่

คุณเชอรี่เต้นอยู่นะใส่สีชมพูเนี่ยเออ
จะมาโชว์ลวดลายการเป็นนักแสดงด้วยใน
ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งเริ่มตอนแรก
เสาร์ที่สิบมิถุนายนนี้หกโมงเย็นครับ

นี่ ภาพจากข่าวที่เราคุ้นเคยนะคุณผู้ชมเรื่องนี้
เขาจะเอามาขย่ำขยี้เล่าแบบละคร action comedy เลย
คนที่มาเล่นก็คือพี่หนุ่มอรรถพรธิมากรครับ ค่ะ

นำแสดงโดยคุณชินชินวุฒิคุณแป้งสรัญชัดครับ

เรื่อง สุดท้ายเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้าย มีอีกไหม นี่
สิรานีที่รักฮะ โอ้โห
คุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยกับคอลัมน์สิรานี

นี่จะเป็นการตอบปัญหาหัวใจผ่านหน้าจอโทรทัศน์เป็นครั้งแรกรูปแบบของซีรีส์ความรักใน หก เรื่องราวด้วยกัน
ย้ำอีกครั้งละครใหม่จากไทยรัฐทีวีออกอากาศทุกวันเสาร์หกโมงเย็น

เรื่องแรกเริ่ม สิบ มิถุนายนนี้นะครับ

แต่ละเรื่องนี้น่าสนใจทั้งนั้นเลย